ปกติแล้วเจอดาวิกานางฟ้าของลุงเต๋อทีไร

ว่าคนอะไรเบาหน้าฟ้าประธานเบอร์นี้
งานผิวยืนหนึ่งแถมยังต้องอึ้งกับหุ่นสับ
พูดง่ายสวยจนใจละลาย

ไม่ใช่แค่ใจแล้วล่ะที่ละลาย
เอ้าขยี้ตาเบิ่งน้ำแน่
โอ้ยแม่คือสวยจนตา
ละละละละละละละละละละละ
สงสัยอย่าดมต้องเข้าคุณผู้ชมแล้วงานนี้
แต่ถึงจะมาเร็วไปเร็วเปลี่ยนไปห้าชุดแบบด่วนจี
แต่ความสวยที่น้องใหม่มียังชัดเจน